ติเหตุต่อไปนี้บอกเลยว่าหวาดเสียวเหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุเกิดบนถนนตากศิลป์ตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ป๊าบนี่อุ้ย
หวาดเสียวเหมือนกันนะ
อุ้ยคือรถจักรยานยนต์อะมอเตอร์ไซค์อะล้มไปข้างๆแบบ เส้นยาแดงอะ จริงๆนิดเดียวอะครับ
เกือบไปแล้วรถเกือบเหยียบใช้คำนี้ละกัน
คือไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียหลักไปเองอะค่ะ
แล้วก็ล้มลงซึ่งคนขี่เนี่ยกระเด็นไปอยู่อีกข้างหนึ่ง
แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่มีรถกระบะขับสวนมาที่เราเห็นกัน
แล้วกระบะคือเบรกไม่ทันนะคะก็คือเหยียบรถจักรยานยนต์เข้าไปจังเลย
ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคช่วยหรืออะไรแหละ
เพราะว่าชายคนนั้นน่ะไม่โดนรถเหยียบไง
คือล้มไปก่อนแล้วล้มไปอีกข้างหนึ่ง
คุณลองคิดสภาพถ้าล้มมาอีกฝั่งหนึ่งที่รถสวนอะ

ใช่ไหมส่วนสภาพของรถตามที่เห็นคุณผู้ชม
คือเป็นเรื่องราวที่เอามาฝากกันเป็นอุทาหรณ์นะคะ

อย่าประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะ
โดยเฉพาะใครที่ขับขี่รถในแหล่งชุมชนหรืออะไรแบบนี้
ก็ควรจะชะลอความเร็วของรถลงถูกต้อง
ทั้งรถเล็กรถใหญ่นะทุกคันนะ
มอเตอร์ไซค์เองก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
บางคนบอกว่าออกมาหน้าบ้านเฉยหน้าปากซอยเฉย

หรือว่าออกมาเนี่ยเจอบ่อยมากอีกกรณีหนึ่งก็คือรถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอน